หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ
หก เอกยุทธ์อัญชันบุตรนักธุรกิจ
ชื่อดังหายตัวปริศนาหลังรับประทานอาหารกับเพื่อนย่านประดิพัฒน์
โดยมีสันติภาพเพ็งด้วงเป็นคนขับรถ

เอกยุทธ์ให้พี่สาวนำเช็คเงินสดห้าล้านบาท
ไปส่งให้ที่สนามบินสุวรรณภูมิ
โดยที่เขาไม่ได้ไปเองแต่เป็นคนขับรถไปรับแทน
ปรากฏว่าเช็คเด้งเพราะลงปีพศผิด
ทางธนาคารจึงโทรไปสอบถาม
ได้รับการยืนยันว่าเป็นลายเซ็นจริงจึงมอบเงินสดให้
โดยไม่มีใครสงสัยเลยว่านั่นเป็นสัญญาณการขอความช่วยเหลือหรือไม่
เพราะเป็นไปได้ยากที่นักธุรกิจจะเขียนเช็คผิด
ซึ่งเป็นเบาะแสสุดท้ายก่อนจะไม่มีใครติดต่อเอกยุทธ์ได้อีกเลย
กระทั่งเก้ามิถุนายนญาติของเอกยุทธ์เข้าแจ้งความที่สนวังทองหลาง

ตำรวจเริ่มแกะรอยจากกล้องวงจรปิด
เชื่อว่าการหายตัวไปของเอกยุทธ์มาจากความขัดแย้งส่วนตัว
อีกทั้งก่อนหน้านี้เขาเป็นผู้เปิดเผย
ถึงอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตร
ไปภารกิจส่วนตัวขณะประชุมสภาที่โรงแรมโฟร์ซีซั่น
เป็นที่มาของวอห้าโฟร์ซีซั่น
แต่การสืบสวนพุ่งเป้าไปที่สันติภาพ
เขาเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับเอกยุทธ์
เป็นผู้ไปรับเช็ค ห้า ล้านบาทที่สนามบินสุวรรณภูมิ
และเขาหายตัวไป
มิถุนายนสันติภาพถูกจับกลุ่มที่ปั๊มแก๊ส
ริมถนนเพชรเกษมจังหวัดสมุทรสาคร
เขาให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา

ยอมรับเป็นผู้สังหารเอกยุทธ์เพื่อชิงทรัพย์
เนื่องจากโกรธแค้นที่ไล่แฟนสาวออกจากงาน
หลังจับได้ว่ายักยอกเงิน
โดยชักชวนสุธิพงศ์พิมพิสารร่วมก่อเหตุ
มิถุนายนระหว่างเอกยุทธ์นัดเพื่อนกินข้าว
สันติภาพขับรถไปรับสุธิพงศ์
โดยให้ซ่อนที่เบาะหลังแล้วกลับมารับเอกยุทธ์
ก่อนใช้ปืนจี้จับล็อกใส่กุญแจมือ
ขับรถพาไปที่บ้านย่านทาวนอินทาวน์
ฉกทรัพย์สินและถอดเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิด

ก่อนพาไปขังที่บ้านพี่สาวย่านลาดกระบัง

ขับรถไปตามถนนมอเตอร์เวย์
ระหว่างทางเอกยุทธ์ฮึดสู้เปิดประตูท้ายกระโดดหนี
จึงตามไปจับพาตัวขึ้นรถแล้วบีบคอ
จากนั้นสุธิพงศ์ใช้เชือกผูกรองเท้ารัดคอจนขาดใจตาย
ก่อนนำศพเอกยุทธ์ไปฝังที่เขาจิงโจ้

นำเสื้อผ้าและทรัพย์สินของผู้ตายไปทำลายหลักฐาน
นำเงินแบ่งกันกระทั่งถูกจับกลุ่ม
หลักฐานเท่าที่ปรากฏอยู่เนี่ยมันก็มีพยานหลักฐาน พยานวัตถุพยานเอกสารต่างๆเนี่ยมีพอที่จะฟ้องผู้กระทำผิดได้ในความผิดตามที่เราได้ตั้งข้อกล่าวหาไว้ คดีนี้ศาลฎีกาพิพากษายืนตามศาลอุทธรณ์
จำคุกตลอดชีวิตสันติภาพและสุธิพงศ์
ส่วนผู้ต้องหาอีกสี่รายได้รับโทษตามฐานความผิด
ปิดคดีฆาตกรรมเจ้าของวลีวห้าโฟซีซั่น